จากสารเคมีอันตรายดีนี่
สูจน์แล้วว่าดี สวัสดีครับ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
เราหวั่นผวาจากนักการทูตครับที่ติดโควิด แต่ปรากฏว่าอย่างที่เรารู้ว่าตอนนั้นมีแขก วี ไอ พี เนี่ย มาประเทศไทยนะฮะก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของฮังการีเนี่ย ที่เขามาเยี่ยมประเทศไทยปรากฏว่า ผลการตรวจของเขาออกมาคือติดโควิด เพราะฉะนั้นนักการทูตคนนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกันด้วยใช่ไหมเมย์ ครับ ใช่แล้วอืม ฮะถูกต้องติด เชื้อโควิดสิบเก้าถูก ต้องเลยใช่แล้วค่ะ ก็จากกรณีที่มีรายงานผู้ติดเชื้อ ซึ่งเป็นชายสัญชาติฮังการี อายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ อาชีพนักการทูต ก็อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ ครับ
ก็มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็การค้าฮังการีที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยนั่นเองนะคะ
ล่าสุดนายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไป
กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็แถลงถึงรายละเอียด
แล้วก็ไทม์ไลน์การติดเชื้อว่าวันที่สามพฤศจิกายนค่ะ
นักการทูตเนี่ยเดินทางไปรับรัฐมนตรีฮังการี นั่งในรถคันเดียวกัน
เพื่อพาไปส่งที่สเตจควารันทีนที่โรงแรมอนันตราสยาม
จากนั้นก็มีการรับประทานอาหารร่วมกันอีกประมาณสักสามสิบนาที
พฤศจิกายนค่ะผลตรวจรัฐมนตรีฮังการีพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ในวันเดียวกันนั้นคนที่เกี่ยวข้องได้รับคำสั่งให้กักตัว
รวมไปถึงนักการทูตรายนี้ด้วย
ถึงแปด พฤศจิกายนนักการทูตหยุดงานอยู่ในที่พัก
พฤศจิกายนประเทศกัมพูชาตรวจพบเจ้าหน้าที่อารักขารัฐมนตรีฮังการีติดเชื้อหนึ่งราย
แล้วก็วันที่เก้าพฤศจิกายนนักการทูตตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
จากนั้นก็เข้ารับการรักษาที่สถาบันบำราชนราดูน
ไม่มีไข้ก็คืออยู่ในการดูแลของแพทย์ขณะที่ผู้สัมผัส
ใกล้ชิดอีกสิบเจ็ดรายตรวจไม่พบเชื้อนะคะ

มันเป็นหลักของทางการทูตอยู่แล้ว

อันนี้พอไปดูแลก็คือนั่งในรถคันเดียวกัน
แล้วก็ไปทานอาหารร่วมกันด้วยอีกสามสิบนาทีอย่างนี้ ครับผม
ซึ่งวันนี้ถ้าสมมุติเขาบอกว่าคนเราดูจริงเนี่ยเกี่ยวกับโควิด
เขาบอกปีหน้ายังไงเราก็ได้ใช้วัคซีนกันแล้วล่ะ
วันนี้สหรัฐอเมริกาเขาออกมาเปิดเผยเรียบร้อยแล้ว ว่า
ว่ามีวัคซีนเนี่ยสามารถรักษาโควิดได้นะครับ
ตอนนี้ผลเนี่ยได้ผลเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
คือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่เขาบอกว่าโอเคจะรอร้อยเนี่ยคงไม่รู้ นะครับผม
เพราะว่าไบเดนนโยบายแรกของเขาเลยในการภารกิจแรกของไบเดนเนี่ย
เขาพูดเลยว่าจะต้องรักษาโควิดสิบเก้า
ให้อย่างแบบว่าให้ทั่วถึง
ทุกคนจะต้องได้รับวัคซีนโควิดสิบเก้าฟรี
เมื่อนโยบายนี้ออกมาแสดงว่าวัคซีนจะต้องพร้อมแล้ว
ถูกต้องไหมครับเพราะว่านี่เป็นผลงานแรกของในตำแหน่ง
ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเลยครับผมสำหรับโจไบเดนเนี่ยนะฮะ
เขาบอกในปีนี้จะเบิกมาประมาณห้าสิบล้านโดสนะมดดำ
และในปีหน้าเนี่ยเบิกมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านโดส

ทำไมหุ้นมันบวกบวกบวกบวกไปหลายร้อยจุด

คนมั่นใจแล้วก็มีการเปลี่ยนประธานาธิบดีจากโดนัลดทรัมป์

สิ่งหนึ่งเมื่อหุ้นดีขึ้นมาปุ๊บทองลง

วันนี้ทองลงไป หนึ่งพันสองร้อย บาทฮะ

ตอนนี้เหลือสองหมื่นเจ็ดประมาณห้าร้อยนะครับผมนะ

เพราะว่าทองมันดีดขึ้นตัวดีดตัวค่อนข้างจะสูง

แล้วก็เงินก็ที่เก็บไว้ก็คือเงินกับทองใช่ไหม

ท่านผู้ชมวันนี้อีกหนึ่งข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะ

บุคคลบ้านพักนะครับ

คือวันนี้นะครับพลตำรวจโทษพักกระพงศ์
พงเพตรานะฮะผู้บัญชาการตำรวจนครบานเนี่ย
สั่งการให้หน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราชยี่สิบหกเนี่ย
เข้าตรวจค้นบ้านเลขที่หกสิบทับยี่สิบสามถึงหกสิบทับยี่สิบเก้า ครับ
คือเป็นยาวเลยอะหกหลังอะน้อง

ซึ่งเป็นบ้านพักของนายเสียโป้
หรือโป้อานนท์บ้านพักของนายเสียโป้จริงด้วยเห็นไหมล่ะ
อืมชื่อนายเสียโป้ใช่ไหมที่คุณหนุ่มกัญชัยบอก
เขาชื่อนายเสียโป้นามสกุลโป้อานนท์
บางคนถามว่าเสียโป้เสียโป้เนี่ยทำไมต้องเป็นเสีย

วันนั้นแม่แม่เสียโป้มากกว่าฉันไม่กี่ปีเองอะ
ใช่เขายังเด็กอยู่เลยเนี่ย ค่ะ เสียโป้เพิ่งยี่สิบแปด อืม
เสียปอจริงอายุเพิ่งยี่สิบกว่ายี่สิบแปดครับนะฮะนะฮะ
ปรากฏว่าถ้าสมมุติจะย้อนกลับไปนี่นี่เป็นภาพที่คนแชร์กันเยอะเหลือเกิน ถูก
ที่บ้านพักของเสียโป้โป้อานนท์นี่คือชื่อจริงเว้ยเฮ้ย
ใช่ฮะ นายเสียโป้โป้อานนท์อายุยี่สิบแปด
เขาเป็นผู้ต้องหาคดีร่วมกันพยายามฆ่านะครับ
เหตุเกิดในท้องที่สนภาษีเจริญย้อนกลับไปยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
โดยบ้านดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะเป็นอาคารพาณิชย์สูงห้าชั้น
เชื่อไหมของเสียโป้จะเจ็ด เจ็ดคูหา เจ็ดคูหาเลย เจ็ดห้องติดกัน
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจพบนายอภิรักษ์นะฮะยัง
สรุปชื่ออะไรกันแน่นายอภิรักษ์หรือเสียโป้
นี่เขายังใช้บอกว่านายอภิรักษ์อยู่เลยครับผมนายอภิรักษ์เนี่ยยังนอนพักผ่อนอยู่ในบ้าน
พร้อมแม่แล้วก็เมียก็คือภรรยาประกอบกับมีคนงานเย็บผ้าจำนวนนึง
ซึ่งผลจากการตรวจค้นในเบื้องต้นเนี่ย ไปบ้านเสียโป้
แต่ก็ยังไม่พบสิ่งผิดกฎหมายครับผมในขณะเดียวกัน
วันนี้เขาเอาไปบุกบ้านเสียโป้นะฮะ ทางด้านนายเสียโป้เนี่ย
เปิดเผยว่าการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเดินทางมาตรวจค้นที่บ้านเนี่ย
เชื่อว่าน่าจะมีเกี่ยวข้องกับคดีร่วมกันพยายามฆ่าที่ผ่านมา
ที่กำลังต่อสู้อยู่ณวันนี้เสียโป้บอกกำลังต่อสู้อยู่กับเรื่องนี้
ซึ่งตำรวจทำตามหน้าที่ของเขาและตนก็ให้ทำการค้นบ้านทั้งหมดแล้ว
ก็ไม่ได้เจอสิ่งใดผิดปกติครับทั้งนี้เท่าที่ทราบ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ค้นบ้านทั้งสองฝ่ายก็ถือว่าดี
คือเอาง่ายเสียโป้บอกโอเคให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ค้นบ้านฝั่งเขาด้วยแล้วก็ไปค้นบ้านฝั่งนู้นด้วยครับ
ใครที่กล่าวหาว่าเป็นผู้มีอิทธิพลเนี่ยก็จะได้รู้ว่ามันไม่มีอะไร
คือเสร็จพวกรู้สึกสบายใจนะที่ตำรวจมาบุคคลบ้านอย่างนี้เพราะว่าอะไร
คนแบบบอกว่าเขามีอิทธิพงอิทธิพลนะฮะแล้วก็ส่วนเรื่องคดีความที่ถูกแจ้งความในขนาดเนี้ย
กำลังปรึกษาทนายอยู่ว่าวันนี้เสียโป้ยืนยันว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
เขาว่าอย่างนั้นนะครับเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็ที่สำคัญเขาไปหาอะไรกัน
เขาบอกอุ้ยวันนี้น่าจะแจ็คพอตแหละแจ็คพอตที่เสียโป้เนี่ย
จะได้แบบว่าเจอปืนซะหน่อย เพราะว่าปรากฏวันนี้ไม่มีการเจออาวุธปืน อาวุธปืน
แล้วตัวเองก็ยืนยันว่าไม่มีอาวุธปืนเนี่ยที่จะไปก่อเหตุยิงใคร
นำหมายค้นสารอาญาตลิ่งชันเนี่ยเข้าตรวจสอบทาวน์แห่งหนึ่ง
อันนี้ฝั่งตรงข้ามตรงฝั่งตรงข้ามด้วยเหมือนกัน

นายเขมทัศน์หรือเสียบุ๊กใช่ไหม

เอาอย่างนี้นี่คือบ้านของเสียโป้

เลยแต่เช้าเลยครับ หนักใจรูปคดีไหมคะว่าขณะเนี้ยคือยังไม่ได้มีการแจ้งดำเนินคดีอีกฝั่งหนึ่ง คือเขา
อันนี้ผมมันอยู่ในกระบวนกระบวนการยุติธรรมของเขาอะเพราะก็สื่อก็ประโคมอย่างเงี้ย
ผมคิดว่ายังไงผมก็ได้รับความเป็นธรรมอยู่แล้ว
คือคุณรู้อยู่อยู่กับใจอยู่แล้วว่าคุณคุณคุณมีหรือไม่มี ปืนที่มา เวลา เวลา
ก็นี่นะฮะในขณะเดียวกันวันนี้อย่างที่บอกว่าตำรวจเขาเขาตรวจ ทั้งสองบ้าน ฝั่ง
ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเขาก็ไปตรวจของคู่กรณีด้วยนะที่ตอนนั้นเราจำมาได้ไหมฮะ
ว่า เหตุเกิดที่นวดแผนไทยสรี แถวซาวน่าแอนด์สปาเนี่ย อ่าใช่ครับ ครับ
บ้านหลังดังกล่าวที่เขาไปตรวจของคุณธนบดีเนี่ยนะครับเป็นตึกแถวสี่ชั้น
เบื้องต้นเนี่ยไม่พบธนบดีอยู่ในอาศัยอยู่ในบ้านจากการตรวจสอบ
ปรากฏว่าอีกบ้านอีกหลังหนึ่ง พบปืนเก้ามม จำนวนสองกระบอก อืม อ่า อืมฮึ
พร้อมกับกระสุนปืนขนาดเก้ามมรวมแล้วหกสิบเจ็ดนัดนะน้อง
และกระสุนปืนลูกซองอีกประมาณสิบห้านัด

ซึ่งบ้านพักพบผู้อยู่อาศัยชื่อนายวรรัฐหรือก๊อตนะฮะ

ในที่สุดก็ถูกจับกลุ่มพร้อมของกลางนะฮะ
มียาเคในธนบัตรยี่สิบบาทด้วยนะฮะ
ยาเคมีอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม กรัมนะครับ
ยาเคชนิดเกร็ดหนึ่งถุงน้ำหนัก หนึ่งจุดสองสอง กรัม
ยาไฟไฟครึ่งเม็ด
ไฟไฟยาไฟไฟเนี่ยไฟครึ่งเม็ดนะฮะ

แล้วก็พร้อมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนที่สนบางยี่ขันดำเนินคดี

ล่าสุดเนี่ยตำรวจพลตำรวจเอกสุชาติ
ธีระสวัสดิ์รองพบตรเนี่ย
กล่าวว่าตำรวจเข้ามาทำการตรวจค้นตามหมายค้นของทั้ง

เนื่องจากเป็นพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุครับ

หรือไม่นั้นคือเขาบอกว่าเรื่องของเรื่องอย่างเราย้อนกลับไป
ผมก็โดนยิงตรงนี้ก็โดนยิงผมเนี่ยแหละเป็นฝ่ายที่หนีหนีป่าลาบ
อีกคนอุ้ยผมหนีซะจนขาผมจะวิ่งไม่ไหว
บอกวิ่งตีนแตกคือทุกคนต่างคนต่างวิ่งทุกคนต่างคนต่างโดนหมดเลย
ตำรวจก็เลยถามว่าเอาล่ะสิ่งที่จะบอกความจริงได้คือกล้องวงจรปิดถูก
คนก็ไปถามตำรวจว่าอ้าวสรุปกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นยังไง
ตำรวจบอกเขาพยายามรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ภาพกล้องวงจรปิดขออนุญาตไม่เปิดเผย
แสดงว่ามีแล้วขออนุญาตไม่เปิดเผยเนื่องจากเป็นพยานหลักฐานที่เกิดเหตุ
ส่วนมีการใช้อาวุธปืนทั้งสองฝ่ายหรือเปล่านั้นต้องตรวจสอบกรณีที่มีอาวุธปืนในครอบครองก่อน
นอกจากนี้นะฮะได้จับกลุ่มผู้ต้องหาครอบครองอาวุธปืนเพิ่มเติมในจุดค้นที่หนึ่ง
นะครับหนึ่งคนคือสันติรักษ์คุมมงคลส่วนฝั่งในเสียโป้เนี่ยณวันนี้ ฝั่งในเสียโป้ยังไม่มีหลักฐานยังไม่มีพยาน
แล้วก็ที่สำคัญจึงไม่ได้ขออนุมัติหมายจับเพิ่มเติม

นะครับผมตรงนี้ก็ต้องตามดูกันต่อแล้วกันนะฮะ

มาถึงเรื่องราวของโรงเรียนสารศาสตร์กันต่อครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ปกครองลั่นฟ้องหนึ่งร้อยสามสิบล้านฮะ
ไม่มากครับยันลูกจิตใจย่ำแย่ตอนนี้
ด้านโรงเรียนสารศาสตร์ไม่มาไกลเกลี่ยนั่นเอง
วันนี้ครับผมนาทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมนะครับ
ในสังคมพร้อมกลุ่มผู้ปกครองนักเรียนฮะ
โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์นั่นเอง
เดินทางมาตามที่อายการสูงสุดเนี่ย

แล้วก็ผู้แทนโรงเรียนสารศาสตร์เนี่ยเจรจาก่ายเกลี่ยครั้งแรกครับ
กรณีครูแล้วก็พี่เลี้ยงเนี่ยทำร้ายเด็กนักเรียนนั่นเอง
นายรณรงค์เปิดเผยว่าผู้ปกครองเนี่ยได้ยื่นเรื่องต่ออายการครับ
เพื่อดำเนินการฟ้องคดีทางแพ่งซึ่งอายการเนี่ยได้รับเรื่องนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับ
เนื่องจากเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน
แล้วก็มีคดีที่มีการละเมิดสิทธิ์ร้ายแรงต่อเด็กนะครับ
เพื่อไม่ให้โรงเรียนอื่นเนี่ยเอาเป็นแบบอย่าง
โดยผู้ปกครองเรียกค่าเสียหายเยียวยาสภาพจิตใจรายละ ห้า ล้านบาทครับ รวมเป็นดา ค่ะ
รวมเด็กทั้งหมด ยี่สิบหก คนครับเป็นจำนวนเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทครับ
ส่วนตัวเนี่ยมองว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทไม่มากเกินไปครับ
เพราะว่าแพทย์ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่า
อาการของเด็กที่ถูกทำร้ายเนี่ยจะหายจากอาการหวัดกลัวนานเพียงใดนะครับ
ซึ่งตัวแทนทางโรงเรียนจะมาหรือไม่
ทางอายการสูงสุดก็จะดำเนินการฟ้องร้องทางแพ่งตามขั้นตอนอยู่แล้วนะครับ
ทางด้านผู้ปกครองครับก็กล่าวว่าปัจจุบันสภาพจิตใจลูกตอนนี้เนี่ย
ยังมีอาการหวาดภาวะอยู่อารมณ์รุนแรงบางครั้งเนี่ยนะครับมีอาการทำร้ายตัวเองด้วย
เกิดอาการหวาดกลัวอยากให้เข้าใจว่าลูกเนี่ยถูกทารุณกรรม
ไม่ทราบว่าสภาพจิตใจของลูกเนี่ยจะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้เมื่อไหร่
ซึ่งเงินเยียวยา ห้า ล้านบาทถือว่าไม่มากครับ
ที่ผ่านมาโรงเรียนได้คืนค่าเล่าเรียนหนึ่งเทอม
ให้กับทางผู้ปกครองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ในเรื่องอื่นเช่นค่ารักษาทางจิตเวท
ทางโรงเรียนเนี่ยยังไม่มีการช่วยเหลือแต่อย่างใดนะครับ
ขณะที่นายประยุทธ์เพชรคุณนะครับผมรองโฆษก
สำนักงานอายการสูงสุดระบุว่า
วันนี้เนี่ยจะเป็นการนัดไก่เกลี่ยของผู้ปกครองกับทางโรงเรียน
เป็นขั้นตอนทางกฎหมายครับเพื่อลดคดีในชั้นศาลนะครับ
หากทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถเจรจาค่าเสียหายร่วมกันได้
โดยการเชิญครั้งนี้เนี่ยอายการสำนักงานอายการสูงสุด

ซึ่งทางผู้บริหารโรงเรียนสารศาสตร์เนี่ย
ตอบกลับทางจดหมายขอปฏิเสธการไก่เกลี่ยฮะ
โดยแจ้งว่าไม่สมัครใจในการมาพูดคุย
มีความประสงค์ให้สารตัดสินค่าความเสียหายเลย
นะครับทั้งนี้เนี่ยความคืบหน้าในคดีอาญา
ที่มีการดำเนินคดีกับคุณครูแล้วก็บุคลากรของโรงเรียนสารศาสตร์

ทางสารแขวงนนบุรีเนี่ยได้ทำการฟ้องไปเป็นที่เรียบร้อย
จำนวนทั้งหมด สิบเก้า คดีด้วยการตัดสินแล้ว เจ็ด คดี
จำคุกความผิดกระทงละ สิบห้า วัน โดยไม่รอลงอาญา
ส่วนที่เหลือจะทยอยตัดสินคดีต่อไปครับ
อย่างครูจุ๋มก็โดนไปหกเดือนนะครับ
หกเดือนกว่าๆนะ ครับผม ประกันตัวไปแล้ว เมื่อวานนี้คนพูดถึงพลทหาร เบล
เสียชีวิตด้วยการผูกคอตายในค่ายทหาร

โซเชียล โซเชียลเหรอกันตถาวรใช่ไหม
เมื่อวานเนี้ยเรื่องนี้คนกลายเป็นนักสืบโซเชียลครับ
ว่าอยู่ดีทหาร หนีออกมาจากค่ายพ่อแม่ก็กลับไปส่งที่ค่าย
แล้วเขาพูดกับพ่อแม่เขาตลอดว่าไงรู้ไหมถ้าผมกลับไปอีกเนี่ยผมตายแน่
ครูฝึกเนี่ยต่อหน้าพูดดีนะแต่รับหลังเนี่ยโอ้โหจิตใจเนี่ยอมหิต
แม้กระทั่งเขามาออกมาสัมภาษณ์กับคุณหนุ่มกัญชัยก็มีคนโทรมาขู่ว่าอย่าออกนะให้หยุดซะนะ
ในที่สุดเด็กคนนี้กลับไปก็บอกโอเคล่ะก็โดนขังโดนขังในแบบว่าในแบบของทหาร
เพราะเขาหนีออกมาถูกต้องไหมฮะขังไปขังมาปุ๊บผูกคอตายในห้องน้ำ
โดยที่เขาบอกว่าเอาเชือกผูกกับข้าวกำลังชาวเน็ตก็เลยถามเชือกผูกกับข้าว
ทุกวันนี้ก็ยังใช้กันอยู่อีกเหรอ เชือกผูกกับข้าว
เชือกผูกถุงกับข้าวอะ เออแล้วก็ไปผูกคอตาย เขาผูกไปเป็นแบบเป็นพวงเหรอ
เขาใช้หนังสติ๊กหมดแล้วนะมดตอนนี้ ไม่ใช่ก็ไม่รู้ไงเขาก็พูดอย่างนั้นว่าแบบใช้
ใช้เชือกผูกถุงกับข้าวซึ่งก็ไม่เราก็ไม่เข้าใจคือเราอาจจะอ่านข่าวไม่เข้าใจเองหรือเปล่า
หรือยังไงก็ไม่รู้ว่าเชือกผูกถุงกับเขามันจะผูกคอตายได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วเด็กอายุ๒๒ปรากฏตรวจไปตรวจมาปุ๊บเด็กมีปอดอยู่ข้างเดียว

หมายถึงว่าแต่นี่เขาหายก่อนที่เข้ามาเป็นตำรวจก็เลยเกิดคำถามจากสังคมทั่วประเทศไทยว่า
เฮ้ย คนที่ ไม่สบายอะมีเหลือปอบเขาจะเป็นทหารได้ด้วยเหรอ
มันก็เลยเกิดคำถามที่เกิดในสังคมมากมาย

นี่นะฮะนี่ลักษณะของน้องเขาเราต้องเบลอภาพจริง
พลทหารเบลเนี่ยที่เสียชีวิตในค่ายเนี่ยเป็นยังไง
พอนิติวิทยาศาสตร์เผยชนะสูตรศพนะฮะ
พลทหารเบลผูกคอตายเขาบอกว่าเวลาเก็บไปเนี่ย
เก็บไปทั้งเชือกด้วยนะฮะเชือกก็เอาไปด้วย
ก็เลยทำให้คนเนี่ยรู้สึกยิ่งสอบสวนสืบสวน
ทุกวันนี้คนชอบดูหนังสืบสวนสอบสวนกัน
แต่ทุกวันนี้เรื่องจริงมันน่าสืบสวนสอบสวนกว่าไง
ถูกป่ะคนก็เลยไปสืบสวนสอบสวนกัน
วันนี้นะฮะพลทหารเบลที่ผูกคอตายในค่ายทหารเนี่ย
มีผลการตรวจสอบทางทุกสิ่งทุกอย่าง

ว่าอีกประมาณหกถึงแปดสัปดาห์

เขามีภรรยาด้วยนะฮะแต่ภรรยาไม่ได้จดทะเบียนกันเนี่ย
เขาบอกพลทหารพิชวัฒน์เวียงนนท์

เสียชีวิตคาอ่างในห้องขัง
ในห้องขังเนี่ยที่เนื่องจากเขาหนีออกมาจากค่ายทหารในห้องขังในค่ายทหารเนี่ยเขาร้องขอความเป็นธรรมจากกองปราบครับพร้อม
ศพเนี่ยชนะสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

พลทหารพิชวัฒน์เวียงนล
อายุยี่สิบสองปีเสียชีวิต

ภายในกองรักษาค่ายมณฑนทหาร
บกที่ยี่สิบเจ็ดที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เมื่อวันที่หกพฤศจิกาที่ผ่านมา

ได้รับร่างของพลทหารพิชวัฒน์มา
เมื่อเช้าวันที่แปดพฤศจิกายน
ซึ่งสภาพศพนั้นแช่แข็งมาเป็นอย่างดี

แม่บอกเขาขอดูศพหน่อยขอดูศพหน่อยเขาบอกไม่ได้
ซึ่งสถาบันโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับคือนายแพทย์ชัยธวัฒน์หานคุณากร
เข้าสังเกตการณ์ในปฏิบัติหน้าที่ของใกล้ชิด
เนี่ย สำหรับรายงานผลชันสูตรศพระบุว่าไม่พบบาด บาดความการบาดเจ็บ ภายในลำคอหรือกล่อง เสียง ขณะที่สภาพร่างกายไม่พบรอยฟกช้ำหรือร่องรอยจากการบาดเจ็บภายนอกอะ ไม่มี นะฮะทำให้แพทย์ลงความเห็นว่าการอือฮึ อืม อือฮึ อืมฮะ กดลัดจากการแขวนคอเป็นสาเหตุในการตาย จากสาเหตุเดียวเลย อย่างไรก็ตามนะฮะเมื่อมีการผลพิสูจน์ออกมาแล้วเนี่ยแปดโมงครึ่งเนี่ยโอเคเป็นสาเหตุเดียวเลย อ่าฮะ
พิชวัฒน์เนี่ยติดใจในการเสียชีวิตสภาพศพเน่าและพบข้อโต้แย้งเรื่องสถานที่ผ่าพิสูจน์พลิกศพนั้นนะฮะในรายละเอียดเนี่ยคือพลทหารพิชวัฒน์เสียชีวิตเมื่อวันที่หกพฤศจิกายน แล้วก็สถาบันนิติวิทยาศาสตร์รับร่างมาผ่าพิสูจน์เนี่ย ครับ
วันที่แปดพฤศจิกายนมันห่างกันสองวันนะครับโดยสภาพศพเมื่อมาถึงสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
สภาพศพไม่เน่าเพราะมีกระบวนการแช่แข็งมาอย่างดี
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะทั้งนี้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ทราบล่วงหน้าเลยว่า
หน่วยงานที่รับร่างไปเพื่อผ่าพิสูจน์เนี่ยแต่พนักงานสอบสวนในพื้นที่เนี่ย
ประสานเข้ามาต้องพร้อมให้บริการและการตรวจสอบเป็นไปตามมาตรฐาน
และความยุติธรรมคือให้ความยุติธรรมหมดเลย
แม่ของผู้ตายเนี่ยนะครับแล้วก็ญาติญาติเขาก็เข้าไปดูนะ
เข้าไปดูการผ่าพิสูจน์อย่างใกล้ชิดเนี่ยก็แพทย์ได้ตรวจสอบ
สิ่งที่แม่พลทหารเขาติดใจ ว่าหนึ่งลูกเขาถูกซ้อมหรือเปล่า ค่ะ
เพราะลูกเขาพูดมาเสมอเวลาที่เขากลับบ้านว่า
เนี่ยถ้ากลับเข้าไปอีกจะต้องโดนซ้อมโดนซ่อมจนตายแน่เลย

ถูกเขาก็เลยดูว่าแม่เขาเลยตัดติดใจ

ก็เลยไปผ่าดูว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยลูกโดนซ้อมก่อนหรือเปล่า
ทั้งนี้การเข้าสังเกตการของแพทย์นั้นเป็นสิ่งที่ทำได้
เพื่อให้การตรวจสอบของแพทย์มีความน่าเชื่อถือแล้วก็โปร่งใส
ต้องรออีกหกถึงแปดสัปดาห์ถึงจะได้ผลตรวจอย่างแม่นยำนะครับ

เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คนติดตามกันเยอะพอสมควร
โอเคนะครับผมนะก็ต้องรอพิสูจน์กันต่อไปนะครับ
แต่เบื้องต้นก็รอยฟกช้ำตามร่างกาย เขาบอกว่าไม่มี ไม่มี
เสียชีวิตมาจากการที่เชือกรัดคอขาดอากาศหายใจ
แต่ก็ยังว่ามันมีข้อสงสัยอะไรหลายอย่างแล้วก็ต้องรอติดตามกันต่อ

วันนี้ลงวันเดียวพันกว่าบาทถือว่าทองแรงลงแรงสุด
ในรอบเจ็ดปีเลย ใช่แล้วนะครับผมช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
แต่ละจังหวัดตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง น่าจะเริ่มเย็นแล้ว
บอกว่าเริ่มเย็นบางที่เนี่ยอีสานตอนเช้าก็เย็นดีเลย

ถูกค่ะแต่ถ้ายอดดอยไม่ต้องพูดถึงเย็นแล้วทีเดียว

ถูกต้องค่ะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นายเกรียงไกรชัยพิเศษนะคะ
ก็เปิดเผยว่าสภาพอากาศที่จังหวัดเชียงใหม่เริ่มเย็นลงแล้ว
เป็นทางการแล้วก็ฤดูการท่องเที่ยวกำลังแบบว่าเริ่มต้นขึ้นด้วยนะคะ
นักท่องเที่ยวก็พากันเดินทางไปสัมผัสกับลมหนาวที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัด เชียงใหม่โหเรียก
ตอนเช้าที่จุดชมวิวกิวแม่ปานกิโลเมตรที่สี่สิบสองก็ลดลงเหลือเจ็ดองศาเซลเซียส เลขตัวเดียวแล้วเหรอ แต่มันจะต้องขึ้นดอยใช่ไหมล่ะ โอ้เยี่ยมเลย

เพราะว่าบนยอดดอยก็หกองศาเซลเซียสนะคะ
ที่ทำการอุทยาน สิบสอง องศา
นักท่องเที่ยวก็ที่เดินทางขึ้นไปก็สัมผัสลมหนาว
พร้อมกับทะเลหมอกแล้วก็แสงแรกยามเช้าที่แบบว่าสวยงามมาก
ต่ำสุดเจ็ดสูงสุดสิบสองใช่
บนยอดดอยหกด้วยอะพี่สูงข้างบนเลยอะ
เรียกว่าแบบในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา
มีทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติรวมทั้งหมด
เก้าร้อยห้าสิบหก คนขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวกันสักนิดนึง
ไม่แต่ก็ควรนะเพราะว่าอุณหภูมิสูงสุดแค่สิบห้าองศา
แต่จริงจะบอกว่าดอยอินทนนท์เนี่ยมันหนาวเกือบทั้งปี
ขนาดไปช่วงฤดูฝนเวลาฝนลงเยอะก็คือหมอกทั้งปี

ใช่ข้างบนนะคะ เหรอมันต้องเดินขึ้นไปใช่ไหม ไม่ขับรถขึ้นไปก็
คือถึงถึงเกือบข้างบนเลยเดินนิดหน่อยนะครับอาทิตย์ที่แล้วพี่เช้าเพิ่งไป
มาที่เชียงใหม่ ไม่ขึ้นครับบนดอยนี่ประมาณหกเจ็ดนะฮะแต่ใน นี่หรอขึ้นไปบนดอยไหมคะ
ตัวเมืองนี่ แดดมาครับ เท่าเดิม ยังไม่หนาวมด หนาวแล้วเหรอ โอ้โ ห ใช่เขาบอกเชียงรายก็หนาวยัง เชียงรายเขาบอกว่าหนาวแล้วนะ รถเมย์ไปเลยไปเชียงคานมา
ตอนเย็นก็คือจะแบบกลางคืนก็คือเย็น
สบายแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดกับแบบว่าหนาวเยือกอย่างอย่าง

บนยอดดอยเนี่ยอินถนนชัวร์ว่าเจอแน่
เห็นเราอ่านข่าวกันมาเราทำรายการมาเจ็ดปี
ปีนี้หนาวแน่ปีนี้หนาวไม่เห็นจะหนาว

หรือเป็นเพราะว่ามีปีไหนไม่ต้องอ่าน
ปีนี้หนาวแน่ปีนี้หนาวแน่
ฝนน้อยก็หนาวฝนมากก็หนาวยังไม่เจอเลย
หนาว นะฮะแต่สิ้นเดือนหนาวแน่นอนฮะ นะฮะไม่ต้องห่วงครับผม ครับผม
สิ้นเดือนนี้หนาวแน่ แต่มันบนบนดอยมันอาจจะหนาวถูกต้องไหม
บนดอยเย็นค่ะอินถนนเย็นเกือบทั้งปีจริง
บอกว่าปีนี้เมืองของเขาหนาวสุดแน่
มันจะมีจัดอันดับเจ็ดจังหวัดที่หนาวแน่

เพราะว่าเขา เขาอาจจะคิดบางบางเนี้ยปีเนี้ย เลย
คนชอบบอกว่าน้ำมาเยอะ น่าจะเย็นแน่เลยอย่างนี้
ร้านนี้ยากก็อยากจะเย็นอีกก็ยังไม่รู้ว่าจะเย็นตอนไหน
แต่คุณผู้ชมก็เขาหนาวทุกสิ้นเดือนอยู่แล้ว

นาวไปหมดเลย

คนกรุงเทพจะได้สัมผัสบรรยากาศความหนาว

เมื่อเช้านี้ไงช่างแต่งช่างทำผมใช่ไงมาโลกสวยใส่
ฉัน ฉันก็บอกทำไมป่านี้ไม่ยอมไม่ยอม ยังไงยังไงคะ

พี่ก้องบอกเหรอ ดัดจริตไงเธอฉัน
มึงออกไปคนเดียวออกไปคนเดียว

อยู่แล้ว นี่ไม่ยอมฉันไม่ยอมเปิด กล้องไป

คนนั้นช่างแต่งหน้าบอกว่าไม่ใช่ฉัน
แบบว่าฉันลงมาเอ้าทำไมแบบไม่ไม่ยอมเปิด

รถเมย์ออกจากบ้านตั้งแต่หกโมงเช้า

เออเราก็ต้องรีบไปทำงานเนาะฉันก็
ทำไมไม่เปิดแอร์ฉันว่าจะรับอากาศอากาศบริสุทธิ์แล้วลูกนะ
ก่อนจะรับรองกูออกจากบ้านกูไปเลยดีกว่า
รายงานอย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้นรายการราคาทองพบว่าราคาทองเนี่ยปรับลงครั้งเดียวนะฮะ
วันนี้ครั้งเดียวเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาท
แสดงว่าทองตอนนี้อาจจะมาถึงขาลง
เพราะสองอย่างอย่างที่เราบอกความเชื่อมั่นในตลาดหลักทรัพย์มันจะมีมากขึ้นแล้ว
จะเห็นหุ้นเนี่ยบวกมาหลายจุดมาก อ่าถูก
ขณะประเทศไทยของเราเองมีทั้งสถานการณ์การเมือง อ่าฮะ

เพราะฉะนั้นโอเคสองหลายๆประเทศเริ่มประกาศว่าวัคซีนเจอแล้ว ครับ
เพราะฉะนั้นทองน่าจะถึงเวลาลง
ราคาทองคำแท่งวันนี้นะครับรับซื้อบาทละ
ขายออกสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยฮะ
ราคาทองคำรูปภัณฑ์เนี่ยนะครับฐานภาษีบาทละ สองหมื่นหกพันห้าร้อยสิบสี่ บาท อืม
ขายออกเนี่ย สองพันเจ็ด สองพันเจ็ด สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท
จากวานนี้นะครับราคาทองเนี่ยมันปิดไปที่สองหมื่นแปด
เพราะฉะนั้นแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าฟื้นตัวเนี่ย
ซึ่งราคาทองคำเนี่ยควรยืนเหนือ เรียกแนวรับสำคัญ
ดอลลาร์ให้ได้คือโอเคถ้ามุติเราได้ยินว่ามัน
ราคาทองคำมันอยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบดอลลาร์เนี่ย แนวรับให้ได้เนี่ย อือฮึ อ่าฮะ
นั่นแหละคือจุดฟื้นตัวถ้าหลุดแนวรับดังกล่าว
จะมีแรงเทขายอีกรอบนะฮะตอนนี้เพราะฉะนั้นจะมีแนวรับขนาด
ดอลลาร์ขนาดที่มีแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์
แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์อันนี้อาจจะฟังเป็นยากพอสมควร
ถูกต้องไหมไอ้พวกนี้อาจจะเอาง่าย มันเป็นช่วงที่เวลาที่คนเขาจะปล่อยทองขายกันแล้ว
อืมก่อนหน้านี้ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือคนตุนทองอ่าใช่
คนตุนทองณตอนนี้เราอย่าไปฟังแนวต้านแนวอะไรฟังแล้วก็ปวดหัว
มาสำหรับนักวิชาการมาสำหรับคนที่ก็แบบเล่นทอง
ณวันนี้โอเคสถานการณ์การเงินดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงกับระบบการเมืองของประเทศมหาอำนาจอย่าง
มีโควิดกำลังบอกว่าโควิดที่ทำให้เศรษฐกิจทั้งทั้งโลกอืม
หยุดชะงัก หยุดชะงักได้หมดกำลังจะมีวัคซีนเพราะว่าถ้าวัคซีน
ได้อย่างเดียวโลกฟื้น โลกฟื้น เพราะฉะนั้น เหมือนปลดล็อกแล้ว อ่าฮะ
วันนี้เอาง่ายทองอาจจะขาลงแล้วอเมริกาเห็นไหมฮะ
อย่างที่เราพูดแต่ต้นโจไบเดนบอกเลยภารกิจแรกของเอ่อ
ตำแหน่งเพรสเซนต์เขาคือโควิด และคนอเมริกาทุกคนจะต้องได้ไวรัส
ไอ้วัคซีนโควิด ฟรี อันนั้นคือภารกิจแรกของโจไบเดนเลย ฟรีด้วย
นะครับขนาดเดียวกันคั่วเส้งเห็ง ของผัวยายโอ
เป็นไงบ้าง ร้านขายทองรายใหญ่โตมาก หัวเยโอพักจีราเนี่ยอยู่นั่นน่ะ
คำเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยปรับลงแรงครับเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ครับ
ซึ่งเป็นการลดลงในวันเดียวมากที่สุดในรอบเจ็ดปีฮะ
ไม่เคยลงแรงขนาดนี้โอ้โหในรอบกว่าเจ็ดปีเนี่ย
หลังจากที่มีข่าวไฟเซอร์อิงค์นะครับบริษัทยาใหญ่ที่สุดของอเมริกาเนี่ยแถลงว่ายังไงรู้ไหมฮะ
คุณคิดดูว่าแค่บริษัทยาของอเมริกาแค่แถลงนะมีผลต่อราคาทองทั้งโลกขนาดนี้เลย
ถูกต้อง เขาบอกเลยว่าบริษัทไฟเซอร์อิงค์บริษัทยาใหญ่ที่สุดของอเมริกาแถลงว่า
ผลการทดลองวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า มีประสิทธิภาพมากกว่า
ก็คือเอาง่ายขายออกเยอะสิบกว่าตันนะน้อง สิบจุดห้าหนึ่ง ตันเมื่อวานนี้
การพัฒนาวัคซีนต้านไวรัสโควิดเนี่ยได้สำเร็จเป็นหลักประเด็นว่า
เฮ้ยแน่นอนมันมีหลักเป็นประเด็นหลักเลยล่ะที่จะกระทบต่อตลาดการเงินทั่วโลก
เพราะว่าเป็นความหวังที่ผู้คนจะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติ
อยากไปหรือยังแต่งงานเสร็จอยากไปฮานีมูลไหม

อยากไหมล่ะขนาดฉันเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบออกจากบ้านไกล

ก็อยากจะไปหาเพื่อนที่พม่าอยากไปหาเพื่อนที่ลาวอะไรอย่างนี้

เออพี่จะต้องไปแบบว่าเอาใกล้อย่างนี้นะ

อะไรอย่างนี้เออจะต้องไปหน่อยแล้วนึกออกป่ะ
หรือบางทีแบบเออรู้สึกขนาดเป็นคนที่เกลียดการเดินทางนะ

จริงท่านก็ชาพาไปดูก็จะน่ะ

จะไปลาวอาจจะไปกัมพูชาถ้าสมมุติมันไม่เปิดเนี่ย
ว่าทองถูกลงอีก ทองถูกลงอีกเพราะว่าทุกคนเนี่ยเขารอวันนี้กันมานานรอชีวิตกลับมาใช้ชีวิตปกติ ลงอีกอะฮะ
เปิดเศรษฐกิจได้อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นทองก็จะถูกเทขายออกไปอีกอันนี้คือจำไว้เลย
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะรู้ว่าทองจะขึ้นทองจะลงเนี่ยดูได้เลยว่าแต่ละบริษัทนะฮะ
แต่ละบริษัทยักษ์เนี่ยเขาจะมาออกประกาศความสำเร็จเมื่อไหร่อย่างอเมริกาประกาศทีเดียวสะเทือนเลยเห็นไหม
จีนยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะฮะ รัสเซียประกาศมาแล้ว มหาอำนาจต่างๆประกาศ ค่ะ
แม้กระทั่งประเทศไทยของเราเองก็กำลังทำวัคซีนโควิดกันอยู่ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าทองเนี่ยมีโอกาสจะถูกลง ครับ
เพราะว่าอย่าลืมว่าก่อนที่มันจะขึ้นไปสองหมื่นกว่ามันอยู่ที่หมื่นหมื่นแปดหมื่นเก้าสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นสอง อยู่ดีๆมันกระโดดขึ้นไปสองหมื่นแปดสองหมื่นเก้าอะนะครับ โอเค
แล้วก็การผลิตวัคซีนต้านไวรัสโควิดเนี่ยในเชิงพาณิชย์เนี่ยต้องใช้เวลาน่าจะเป็นปี
พันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยซึ่งไฟเซอร์คาดว่าจะมีการผลิตวัคซีนเนี่ยห้าสิบล้านโดส
ภายในปีนี้และ หนึ่งจุดสาม พันล้านโดส ในปีหน้า โอเค
เพราะฉะนั้นเอาง่ายคำตอบคืออะไร ยังไม่ขายขายซะ ขายจ้า
ไม่รู้นะเพราะยังไงมันไม่มีใครยอม มันไม่น่าจะขึ้นไปถึงกับเลเวลนั้น

แต่ตอนขึ้นไปสองหมื่นแปดสองหมื่นเก้านั่นคนไปไถขายกันเต็มไปหมดเลย
ตอนสามมันทะลุสามหมื่นไปอยู่วันสองวันใช่ไหมล่ะ มันทะลุ ใช่

เพราะฉะนั้นณวันนี้คนที่ยังไม่ได้ขายทอง
ไม่ต้องพูดเพราะว่าทุกประเทศกำลังจะประกาศ
ความสำเร็จในการทำวัคซีนแล้ว
ที่ทำให้หุ้นขึ้นราคาทองคำขึ้น

อีบ้า เดี๋ยวจะถามว่าซื้อตั้งแต่เท่าไหร่ขายแต่เจ็ดพันห้า ขายแต่เจ็ดพันห้าแล้ว
นะครับผมมาถึงเรื่องราวของสองสาวบ้างดีกว่า
เหมาแท็กซี่สี่ร้อยครับขับไปขับมา

ฮะ ถ้าน้องไม่จ่ายพี่ขอปั๊บโปเตโต้ทิ้งไว้กลางทางครับผม เอ้าไปไหน
ทำไม นี่ฮะวันนี้ครับมีผู้ใช้เฟซบุ๊ก
รายหนึ่งได้โพสต์คลิปเหตุการณ์พร้อมข้อความระบุว่า
ตนกับเพื่อนเนี่ยได้เรียกแท็กซี่คันหนึ่งฮะทะเบียน
สีฟ้าจากบ้านอยู่แถวจอปรจังหวัดนครปฐม
ไปที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ปรากฏว่าคนขับเนี่ยนะฮะรายดังกล่าวเนี่ยไม่ยอมกดมิเตอร์ครับ
แต่ขอน้องราคาเหมาแล้วกันพี่คิด สี่ร้อย
กับเพื่อนก็ยอมตกลงจ่ายเพราะว่าไม่อยากมีปัญหา
เมื่อใกล้ถึงจุดหมายนะครับคนขับเนี่ย
กับเรียกเงินอีกเพิ่มสี่ร้อยฮะรวมเป็นทั้งหมดแปดร้อยบาท
พร้อมบอกว่าราคาสี่ร้อยมันไม่คุ้ม
ให้พวกตนเนี่ยไม่ยอมจ่ายครับจึงเกิดการโต้เถียงกันก่อนที่คนขับ
จะให้ลงจากรถในที่มืดๆห่างจากบ้าน

สิบ กิโลเมตรเลย ทีเดียวนะฮะอันนี้มีเสียงไหมฮะอ่าไปฟังเสียงกันครับ เออเดี๋ยวค่อย กลับไปเล่าให้ฟัง เออเดี๋ยวส่ง location ไว้ให้ ไม่มี เออ มีรถ อีกสี่ ร้อย เมตรเลี้ยว

มานี่ประมาณสี่สิบโลเพราะว่ามันยังเข้าไปไม่ถึง
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์สามแล้วกลับ

ลองคุยดูดิ ลองคุยดูดิ ไกลมากเลยอะ

ไม่แต่ว่าสองสาวเขาก็ต้องบอกระยะทางก่อนไหม

เขาคงบอกว่าไปไหนแต่แท็กซี่ก็อาจจะ ไม่ได้รู้ไหม ว่า เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ ถ

เรียกมาก่อนสี่ร้อยอะไรอย่างนี้

หลังจากที่มีคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับถูกแชร์ออกไป

ความคิดเห็นเกี่ยวกับพฤติกรรมของแท็กซี่รายนี้เป็นจำนวนมาก
พร้อมกับแนะนำให้ทางกรมการขนส่ง ทางบกเนี่ย มา ตรวจสอบนะครับ ขับ ต่อไป อีกสี่กิโลเม
แล้วก็จัดการโดยด่วนเพื่อไม่ให้ไปทำกับคนอื่นอีกนะฮะ ใช่
จะได้ไม่ต้องมานั่งแบบว่าไม่คุ้มเลย
ไปไกลจังอะไรแบบอย่างนี้มันก็อันตรายอะเนอะ
เราไปถูกทิ้งไว้กลางทาง ใช่เอาเป็นแบบถ้ามันแพงกว่าสี่ร้อยก็ไม่เป็นไรก็จ่ายเงินไป ดีกว่าเนาะ ไม่ถ้าเพิ่มเพิ่มอีกสักร้อยสองร้อยสามร้อยแต่เนี่ยเพิ่มอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันถือว่าเยอะ
จบนั่นเองนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะเคยขับรถออกต่างจังหวัดกันไปตามทางหลวงต่าง
แล้วถูกแบบว่า เรียกค่าปรับบ้างไหมคะที่ด่าน
ขับรถเร็วอะไรอย่างเงี้ยมี ด่านต้องมีถูกไหมคะโดนโดนโดนโดน อาโดนโดนโดน
เมื่อก่อนเราจะจ่ายกันที่ด่านได้เลย
ตอนนี้มีการออกกฎหมายห้ามตำรวจทางหลวงปรับที่ด่าน

พลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมล
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เปิดเผยภายหลังการหารือปรับปรุงการทำงานรอบสัปดาห์
บอกว่าจุดอ่อนของตำรวจในสังกัดก็คือว่า

เพราะว่าตั้งแต่ตั้งด่านสัมผัสกับประชาชน

เนื่องจากว่ามีการเขียนใบสั่งหน้าตู้บริการ
หรือว่าจุดบริการทางหลวงต่างกับหน่วยงานอื่น
สร้างผลงานการจับกลุ่มช่วยเหลือประชาชน

ก็เลยมีการเรียกพลตำรวจตรีเอกราชมา
เพิ่งเข้ารับตำแหน่งมาหารือกันซะหน่อย
เพื่อที่จะคิดค้นหาทางแก้ไขกัน

การแก้ไขจุดบริการทางหลวงหรือว่าจุดที่ตั้งด่านเนี่ยนะคะ
ไม่ต้องมีการปรับเงินสดอีกต่อไปแล้ว
เพื่อป้องกันการยัดเงินตำรวจ
แต่ว่าจะออกใบสั่งเพียงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
แล้วก็ไม่ให้เปรียบเทียบปรับตรงจุดนั้นห้าม

หรือว่าเป็นเหยื่อในโลกโซเชียลบางทีไงพี่
ถ่ายคลิปวีดีโอเดี๋ยวนี้แป๊บเดียว

ตำรวจเรียกรับเงินก็อาจจะเป็นไปได้
จากนี้จุดออกใบสั่งกับจุดเปรียบเทียบปรับ
จะอยู่ห่างกันออกไปประมาณสองกิโลเมตร
ซึ่งจุดเปรียบเทียบปรับจะมีการติดตั้ง
กล้องวงจรปิดอย่างน้อยสามตัว
เมื่อประชาชนถือใบสั่งเข้ามาปั๊บ
ก็จะเข้าสู่กระบวนการการตรวจสอบประวัติก่อน

จากนั้นเนี่ยก็จะให้ตำรวจอธิบายข้อหาที่กระทำผิด

ต้องขับรถเร็วหรืออะไรก็ว่ากันไปอะไรแบบนี้นะคะ
ขณะนี้ก็ผู้บังคับบัญชาการตำรวจทางหลวง

แล้วก็วิธีการที่ประชาชนจะได้รับความสะดวกที่สุด
ในการที่จะแบบว่าบันทึกข้อมูลเอาไว้
แล้วก็จะเป็นข้อมูลที่ออนไลน์ทั่วประเทศได้
เพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมในการขับขี่ของผู้กระทำผิดด้วย
โดยเน้นว่ากล่าวตักเตือนหากทำผิดครั้งแรก

บางทีครั้งแรกไม่เคยมีประวัติแบบนี้มา

เมื่อกี้เขาบอกเชียงรายมีลมเย็นทั้งวันตอนกลางคืนเย็นนะฮะ
เมื่อกี้มีคนบอกว่าตอนนี้ศรีสะเกดหนาวแล้ว

คนส่งไลน์เข้ามาเนี่ยนะครับโอเค
สวัสดีพิธีกรทุกคนติดที่บ้านติดตามรายการทุกวันเลย
ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณครับผม
ช่วงหน้ามาริยาเอาผิดคนที่นำรูปไปตัดต่อ

เอาผิดแปดผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยคือเอาเรื่องของเรื่องคือการ

คนก็เลยแบบว่าเอาภาพของนางไปตัดต่อบ้าง
เอาไปสร้างข่าวขึ้นมาบ้างอืม
ซึ่งวันนี้ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
นางสาวมาริยาภูลเลิศลาบนะฮะ
ก็เดินทางเข้าไปแจ้งความกับพันธุ์ตำรวจเอก
สิริวัฒน์นะฮะดีพอ
เรื่องของเรื่องคือนางถูกตัดต่อภาพ
เรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้ชุมนุม

ส่วนตัวเชื่อว่าทุกคนมีความเห็นที่แตกต่างกันได้
แต่จะมาเปลี่ยนข้อความอันเป็นเท็จ
เพื่อมาบรรทอนจิตใจกันนั้น

เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็จะไม่ได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก
ไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือบุคคล
ทางด้านตำรวจครับพันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรกล่าว
ที่ตัดภาพนะครับภาพแล้วก็เอาแชร์ข้อมูลรูปดังกล่าวเนี่ย
แล้วก็ทุกวันนี้ก็จะมีเพจอวตารเยอะ
เพจอวตารเยอะจริงเพราะว่ารับจ้างกดแล้วก็จะมีอาชีพใหม่
มันมีรับช่างกดไลค์มีรับจ้างแชร์อะไรอย่างนี้

ขอฝากไปยังประชาชนครับการกระทำลักษณะเช่นนี้
ถือว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตราหนึ่งหกนะฮะ
นำภาพมาตัดต่อดัดแปลงทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียง
ถูกดูหมินเกลียดชังมีโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกินสองแสนบาทนะครับ
โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาทอีกด้วยนะฮะอันนี้ครับผม

มีรายงานสภาพอากาศให้เราได้รับทราบกันด้วยนะคะ

ไม่ก็ต้องนิดนึงไปค่ะคือเข้าเบรกต่อไปแล้ว

แต่ละพื้นที่อากาศคุณเป็นยังไงกันบ้างฮะ
ส่งมาให้เรา ได้อ่านกันสักนิดนึงตอนนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
เพราะว่าเทศกาลถ้าจะพูดจริงวันหยุดยาวมีเยอะเลยนะ
โอ้เดือน ธันวาตั้งแต่เขาบอกสิบ สิบเอ็ด สิบสอง เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองหรือสิบ สิบเอ็ด
เนี่ยนั่นก็เป็นช่วง long weekend อันหนึ่ง
แล้วก็สิ้นเดือนพฤศจิกายนก็จะมีวันหยุดยาวอีกช่วงที่แบบหยุดสี่ห้าวันเลย
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะไรแถวนั้นครับผม
เดือนสิบเอ็ด หลายคนเนี่ย โอ้โห
เตรียมช้อปปิ้งสิคะ อู้สิบเดือนสิบสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดสิบสองเดือนสิบสองอะไรอย่างเงี้ยต้องนิดนึง ใช่ไหม
นะครับผมเพราะวันดีเดย์ สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเขาบอกเป็นในหนึ่งปีเนี่ยคุณช้อปปิ้งคุ้มที่สุด
คือ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด มาที่กิจกรรมของวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด กับกิจกรรมรับวันคนโสดฮะ
อยู่คนเดียวมันเหงาอะเนาะถ้าไม่รู้จะทำอะไรมาช็อปแก้เหงากันครับ
ได้ทุกที่ช็อปได้ทุกท่าไม่ว่าจะช็อปท่าไหนก็คุ้มค่าสามต่อ
ตอนที่หนึ่งครับช็อปของแท้พร้อมส่วนลดกระหน่ำถึง
และที่สำคัญลดกระหน่ำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าไอ้ที่ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีไหม สุดยอด
สินค้าที่จะมาให้คุณช็อปเนี่ยมากกว่าหนึ่งล้านรายการเลยนะฮะ
ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หน้าร้านก็ได้ หน้าเว็บก็ได้ การันตีของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกชิ้น ครับ อืมอือฮึ
เพียงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคะแนนก็รับคูปองส่วนลดหนึ่งร้อยบาท
ครับผมมาต่อที่สามครับช็อปดีมีคืนนะฮะลดหย่อนภาษีสูงสุด สามหมื่น บาท
แสดงใบเสร็จนะครับพร้อมบัตรประชาชนที่จุดบริการลูกค้า
เพื่อออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบภายในวันที่ซื้อสินค้านั่นเองครับ
ได้ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง
โอ้โหรีบไปกันเลยนะครับ เราก็อยากช้อปปิ้งมาก
ลุงนี้ไปซื้อครีมมาก่อนแล้วลืมมา จริงไม่เป็นไรซื้อตุนไว้สิ สิบเอ็ดเดือนดีกว่า
ไม่ใช่อย่าลืมเราเราเราเราลดลดหย่อนภาษีได้สามหมื่นนะ คุณอย่าลืมตรงนี้นะ ใช่ไง ตรงนี้
สามต่อครับผมตรงนี้ ต่อที่สามที่บอกว่าลดหย่อนภาษีสูงสุด
บาทเพียงแสดงใบเสร็จพร้อมบัตรประชาชนที่จุดบริการลูกค้าเนี่ย
ก็จะมีการออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบด้วยถูกต้องไหม
ครับผมนะฮะได้ประโยชน์ด้วยนะคุ้มด้วย

ตั้งแต่วันนี้จนถึงนู่นเลยใช่ไหมสี่เดือนสิบสอง สี่ถึงสิบสอง

เอาอีกเรื่องหนึ่งคุณอิงอิง
ก่อนหน้านี้ก็คือมีกระแสข่าว
หลังจากที่อิงอิงอิงนพัฒน์ได้ประกาศยื่นฟ้องเกลียนคีย์บอร์ดเลยค่ะ
รวมถึงเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ต่อมาก็มีการแจ้งเตือนชาวเน็ตที่ถูกหมายเรียก

อิงอิงพร้อมกับคุณแม่ก็เดินทางมาถึงสพเมืองนครปฐม
แล้วก็มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
พาไปยังห้องสอบสวนหนึ่งเพื่อเข้าร้องทุกข์
ในฐานะที่เขาเป็นผู้เสียหาย
ซึ่งตลอดการร้องทุกข์นั้นใช้เวลาทั้งหมดกว่าสองชั่วโมง
โดยไร้ซึ่งวี่แววของคู่กรณี

ไม่มีใครมาเลยซึ่งคุณแม่ก็เปิดเผยบอกว่า
ได้อยากเป็นข่าวอะไรทั้งนั้นวันนี้ แค่เดินทางมาทำธุระตามหน้าที่ของเราในฐานะผู้เสียหาย หลังจากนี้ก็แค่รอ อืม นะคะ ค่ะ อือฮึโอเคนะครับผมตรงนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวไปไทยรัฐนิวโชว์คงมีเรื่องราวมากมายทั้งการเมืองนะฮะ

แล้วก็เรื่องพายุกำลังจะมาอีกหนึ่งลูก

ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ